ที่นครศรีธรรมราชมีเหตุหนุ่มรับจ้างทั่วไป
จะผ่านการบำบัดยาเสพติดมาแต่ปรากฏว่า
ถูกคนร้ายใช้ปืน สิบเอ็ด มมจ่อยิงศีรษะเสียชีวิตอยู่ริมถนนนะครับ
ตำรวจภูทรศรีชนนะฮะเข้าตรวจสอบเหตุยิงกันที่เชิงสะพานห้วยอ้อ
บ้านนาลึกหมู่สามตำบลทุ่งใสอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีนะครับ
ในที่เกิดเหตุนะฮะพบกองเลือดขนาดใหญ่อยู่บนถนนคอนกรีต
ส่วนผู้บาดเจ็บสาหัสคือนายสถิระรักช้างหรือว่านายชายอายุ สี่สิบสี่ ปีนะครับ
กู้ชีพได้พยายามช่วยเหลือเบื้องต้นนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลสิชน
แต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ส่วนศพมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม เข้าที่บริเวณศีรษะหนึ่งนัด กระสุนฝังในนะครับ
จากการสอบถามชาวบ้านระแวกใกล้เคียงที่เกิดเหตุนะครับ
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะฮะนายสถิระหรือว่านายชายเนี่ยนะฮะ
กำลังเดินอยู่ริมถนนจะไปซื้อของที่ร้านค้าขายของชำในหมู่บ้าน
ตรงนี้มันมืดไม่มีไฟส่องสว่างปรากฏว่าเมื่อเดินมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
เชื่อว่านายชายมาเจอกับผู้ชายอีกคนนึงที่อาจจะรู้จักกันแล้วก็ยืนคุยอยู่สักครู่หนึ่ง
สักพักชาวบ้านได้ยินเสียงเหมือนทะเลาะกันเสียงดังเลยคุณ
และหลังจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดก่อนที่คนร้ายจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
พอชาวบ้านออกมาดูก็พบว่านายชายนอนฟุบจมกองเลือดนะครับ
พบว่าผู้ตายมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
และเคยมีประวัติเสพยาเสพติด
จะผ่านการบำบัดยาเสพติดมานะฮะ
คู่อริบางคนทำให้เกิดการโกรธแค้น
จนถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดนะฮะหลังเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวน

แล้วก็ได้นำกำลังตำรวจไปจับกลุ่มนายอุกฤษที่บ้านพัก
ในพื้นที่ตำบลทุ่งใสอำเภอศรีชนแต่ไม่พบตัวครับ
ต่อมาช่วงตีหนึ่งนะฮะ นายอุกฤษได้เข้ามอบตัวกับพันธ์ตำรวจเอกกิติศักดิ์
รามสวัสดิ์ภูมิกับการสพศิชน
พร้อมด้วยอาวุธปืนหนึ่งกระบอกแล้วก็กระสุนเจ็ดนัด
นะครับนายอุกฤษสารภาพนะฮะว่าได้เข้าไปห้ามปรามไม่ให้ผู้ตายกับภรรยาเนี่ยทะเลาะกัน
แต่กลับถูกผู้ตายเข้ามาชกต่อยจนเกิดการกอดปล้ำชุลมุน
จากที่ผู้ตายทะเลาะกับภรรยากลับมาทะเลาะกับผมแล้วก็มีการแย่งปืนกันขึ้นนะฮะ
ปืนลั่นหนึ่งนัดกระสุนไปถูกศีรษะของนายชายจนเสียชีวิต
นี่คำกล่าวอ้างและคำให้การของผู้ก่อเหตุนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้ตรวจที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุน
โดยไม่รับอนุญาตพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แต่ว่าทางตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การทั้งหมดนะครับ
ก็ต้องสอบปากคำอย่างเข้มข้นกันต่อนะฮะว่ามีเหตุปัจจัยอื่นหรือเปล่านะครับ
เพราะว่ามีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาผัวพันด้วยนะฮะ ค่ะ